คุณผู้ชมเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
อาคารสองชั้นที่เปิดเป็นห้องพักให้เช่าด้วยนะ

ซุดตัวลงมากว่าหนึ่งเมตรคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็หน่วยงานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
เพื่อจะประเมินความปลอดภัยแล้วก็แนวทางในการซ่อมแซมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณพลอยสจิฤทธิสิน
รายงานสดมาจากซอยรามคำแหงสามสิบเก้าค่ะ

ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากวิศวกรรมสถานนะคะ
ก็ได้เข้ามาตรวจสอบความปลอดภัยรวมถึงความมั่นคงของอาคาร
ภายในอาคารนะคะสองชั้นย่านรามคำแหงสามสิบเก้าค่ะ
ที่ได้เกิดการซุดตัวลงเมื่อวานนี้นะคะ
จนเป็นเหตุให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนสองคนค่ะ
โดยสภาพอาคารที่เกิดเหตุนะคะเป็นอาคารสองชั้นค่ะ
ที่ซุดตัวลงมากว่าหนึ่งเมตรนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบค่ะอาคารหลังนี้นะคะ
ได้แบ่งเป็นห้องเช่าจำนวนยี่สิบห้องชั้นละสิบห้องนะคะ
และมีนางอารีแซ่โง่อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของอาคารค่ะ
ซึ่งผลกระทบจากการเกิดอาคารซุดตัวนี้นะคะ
ก็ทำให้กันศาสตร์ของอาคารนั้นพังลงมา
และทำให้ท่อปลาปลานะคะแตกพุ่งออกมาค่ะ
ทำให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
แล้วก็เกิดน้ำท่วมขังบริเวณชั้นล่างเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็ส่งผลทำให้มีทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนสองคนค่ะ
โดยล่าสุดนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
พร้อมกับพนักงานสอบสวนนครบานวังทองหลางนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่จากวิศวกรรมสถานค่ะ
ก็ได้เข้ามาตรวจสอบสาเหตุของอาคารซุด
รวมถึงเก็บรวบรวมหลักฐานเพื่อนำไปประกอบสำนวนอีกด้วย
จากการที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้สอบถามนางสาวนรมนแก้วสะอาดค่ะ
ผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารหลังนี้นะคะ
ก็ได้เล่าถึงวินาทีที่ต้องปีนกระโดดลงมาจากชั้นสองของอาคารค่ะ
โดยบอกว่าไม่เคยคาดคิดนะคะว่าอาคารจะซุดตัวลงมา
เนื่องจากอยู่อาศัยมานานกว่าแปดปีแล้วค่ะ
ซึ่งขณะเกิดเหตุนะคะก็ได้ยินเสียงแตกลั่นของพื้น
แล้วก็เห็นว่าพื้นนะคะได้มีการแยกตัวออกจากกันค่ะ
รวมถึงลาดเอียงนะคะจึงตัดสินใจปีนออกมาค่ะ

ตอนนั้นคือเราจะลงยังไงจะกระโดด
หรือว่าจะยังไงกระโดดมาก็สายไฟก็รั่ว
ไฟไหม้ตามสายไฟคือมันช็อต

แต่เราโชคดีไม่เป็นอะไรมาก ค่ะ
ขณะที่นายธเนธวีรสิรินะคะ
นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ที่ได้เดินทางลงมาตรวจสอบสภาพอาคารนะคะ
รวมถึงตรวจสอบความเสียหายค่ะก็ได้
เปิดเผยนะคะว่าจากการตรวจสอบค่ะเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ
เบื้องต้นอาคารหลังนี้เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ
สร้างในพื้นที่ท้องนาเก่ามาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
โดยคาดว่าสาเหตุค่ะเกิดจากดินซุดตัวนะคะ
ประกอบกับเสาเข็มที่ตอกนั้นสั้นยาวเพียงไม่กี่เมตร
แล้วก็ตอกในดินอ่อนค่ะจึงทำให้ซุดตัวไม่เท่ากันค่ะ
ส่วนจะมีผลกระทบต่ออาคารข้างเคียงหรือไม่นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แต่เห็นว่ามีระยะห่างนะคะคาดว่าจะได้รับผลกระทบไม่มากนักค่ะ
ลักษณะของอาคารเนี่ยเอียงเข้าไปหาถนนนะครับ
แล้วก็จมทั้งหลังแต่ที่จมมากคือ
เมื่อหันหน้าเข้าหาตัวอาคารจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องห่วงว่าอาคารข้างเคียงได้รับผลกระทบไหม
ตอนนี้เข้าไปดูแล้วเนี่ยอาคารข้างเคียงเนี่ยยังมีช่วงห่างของตัวอาคารอยู่
อาจจะได้รับผลกระทบในบางส่วนแต่ตอนนี้เนี่ยยังต้องจับตาสังเกตอยู่นะครับ
ส่วนถนนไม่ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นยังมีการสัญจรในลักษณะนี้ได้อยู่
ส่วนอาคารนั้นยังมีการซุดตัวต่อเนื่องหรือไม่โดยปกติแล้วอาคารที่มีการซุดตัวเนี่ย
มันจะไม่หยุดเองจนกว่าจะมีความสมดุลจากดินที่มีแรงดันขึ้นมา
แล้วมันจะเริ่มชะลอตัว
ค่ะนอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตวังทองหลางค่ะ
ยังได้มีการตั้งกองอำนวยการบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
และตั้งโต๊ะลงชื่อเพื่อออกหนังสือรับรองว่าเป็นผู้ประสบภัยพิบัติด้วย
โดยทางเขตนะคะจะมีการพิจารณาเยียวยาและช่วยเหลือในเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ
เยียวยาค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
รวมถึงจัดหาที่พักค้างชั่วคราวไว้คอยช่วยเหลือประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะโดยหลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะมีการประเมินนะคะว่าจะสามารถนำเจ้าของอาคาร
รวมถึงผู้ที่พักอาศัยนั้นเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สิน
ประเมินมูลค่าความเสียหายได้หรือไม่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการประกาศพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่อันตรายห้ามบุคคลภายนอกเข้าออก
โดยจะมีการประสานงานกับเจ้าของอาคารรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
เพื่อที่จะเข้ามาลื้อถอนอาคารต่อไปค่ะเนื่องจากไม่สามารถพักอาศัยได้แล้ว
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณซอยรามคำแหงสามสิบเก้าค่ะ